เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ขอนแก่นก่อนเลยนะฮะ

พ่อค้าขายกัญชากับลูกค้าที่เขาสั่งซื้อกัญชา

อัดพ่อค้าขายกัญชาน่วมเลยฮะ

เฮ้ย อะไรวะ ไม่ตายเหรอ?

กลับแผลไอ้

ตัวอะไร
พี่แค่ทำให้ส่วนตัวอะไร
ตามมา

ฮะเตะเข้าไปแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ ตะโกนด่าอะไรเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของคนที่มาด้วยแล้วก็หลบหนีไป

นี่คนนี้นี่พอพอเห็นคนที่ทำร้ายไปแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาก็เข้าไปดูกัน
นะแต่มีเนี่ยฮะพลเมืองดีเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นหลักฐานเลยนะฮะ
เหตุการณ์ตามภาพเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้
ข้อมูลเนี่ยบอกประมาณว่าไม่ทราบสาเหตุแต่น่าจะคุยกันด้วยสติ
เหตุเกิดจากคนเจ็บมาส่งของแล้วน่าจะพูดผิดคอกัน
เพราะได้ยินผู้ก่อเหตุบอกว่า เหมือนกับด่าอะไรสักอย่างนึงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เราตรวจสอบไปนะครับ ผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อธนารักษ์นะฮะ
อายุยี่สิบสองปีตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลขอนแก่น
นี่ตอนที่ชาวบ้านเขาเข้ามาดูอาการกัน
โดยเฉพาะกกหูด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมเลือดเต็มเลย
นี่เขาก็พยายามไม่รู้ติดต่อกับใครอะไรยังไงนะ
แต่สุดท้าย ชาวบ้านแถว นี้ก็ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่มาพาไปส่งโรงพยาบาลวิธี แรก
ธนารักษ์เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสี่โมงเย็น
คนก่อเหตุติดต่อขอซื้อกัญชากับเขา
ก็นัดหมายมาเจอกันที่ถนนกรปภึกตรงข้ามมขอนแก่น
แถวนั้นเนี่ยมีตลาดนัดเปิดท้ายขายของอยู่แล้วนะ

มาถึงชายที่ก่อเหตุก็ทำทีเป็นสอบถามเรื่องกัญชาที่สั่งซื้อ
พอตัวธนารักษ์เขาบอกพอตัวเขาเผลอเนี่ยจะหยิบกัญชาให้
ก็ถูกต่อยจนล้มลงแล้วก็เตะซ้ำตามภาพที่เห็นเลย
ซึ่งเขาบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าการสั่งซื้อกัญชาครั้งนี้
เป็นแค่การล่อซื้อเพื่อลวงเขาออกมาเท่านั้น
เพราะเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกลางเดือนมิถุนายนนะฮะ
เขากับคนที่มาทำร้ายเนี่ยเคยมีปัญหากันครั้งหนึ่ง

เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็เอามาส่งคิดว่าจะอุดหนุนจริงมาถึงเนี่ยทั้งเตะทั้งต่อยอัดเขาใหญ่เลย

แล้วเขาก็ มีการสั่งกัญชาเรา ครับแล้วก็
ครับผมแล้วเขาก็ขายด้วยแต่ว่าเขามาสั่งของเรา
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็คิดว่าเขาอะ
แค่อยากจะอุดหนุนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แถมให้ด้วย
แสดงว่าเนี่ยทั้งสั่งทั้งซื้ออะไรกันนี่แหละ
ใช่ค่ะแต่ประเด็นคือขิงกันเรื่องกัญชาขิงกันในเฟซบุ๊ก
ขิงกันก็ประมาณอะไรเกทับกันอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการขายแบบตัดราคาอะไรกันด้วยไง
โอ้โหเอากันใหญ่เลยช่วงนี้ไปกันใหญ่แล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับหลังเกิดเหตุนะครับ
คุณธนารักษ์เขาก็ส่งแชทเฟซบุ๊กมาให้ทีมข่าวของเราดู
บอกว่าคู่กรณีเนี่ยหลังก่อเหตุไปแล้วนะ

แล้วทักมาในลักษณะให้ของลับ

คู่กรณีบอกก็ต้องไปหาหมอก่อนเหมือนกัน

บอกนี่แล้วก็กล้องเต็มเลยจะอยู่ทำไม

คนเจ็บตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ

แถวลำคอแถวหูเลยนะฮะแถวใบหน้าด้วย
เขายืนยันว่าจะแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดอย่างถึงที่สุด
ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวมาก่อนด้วย
แค่ติดต่อซื้อขายกัญชากันเท่านั้น

คู่กรณีนะฮะก็มีเฟซบุ๊คของเขาอะค่ะ
ที่เขาติดต่อซื้อขายกัญชากับคุณธนารักษ์นะฮะ